การนี้หน่อยนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนที่ก่อเหตุได้อุกชะกันขนาดนี้
ทั้งเด็กวัยรุ่นทั้งชายชะกันรวมแล้วสิบห้าคนนะครับ
เอาเยาวชนชายวัยสิบหกปีคนนึงไปซ้อมไปทรมานทำหลายสิ่งหลายอย่าง
คือต้องการจะเอาเรื่องรุ่นพี่ของน้องที่เป็นคนเจ็บ
แต่รุ่นพี่เขาไม่ยอมมาก็เลยซ้อมเด็กคนนี้ ค่ะ
เขาต้องแกล้งตายนะฮะ แกล้งตายแล้วก็โทรหาแม่ ใช่ค่ะ
แม่มาเห็นเนี่ยสภาพลูกชายเนี่ยโอ้โห อะไรจะถูกซ้อมขนาดนี้
ถ้าไม่แกล้งตายนี่ป่านนี้ตายไปจริงแล้วไหมเนี่ย อืม
นี่ถูกเอาบุหรี่จี้ ตีหน้าผากจี้ตามตัวเยอะแยะไปหมด ใช่ค่ะ
ถูกจับแก้ผ้า ถ่ายคลิปประจาน บังคับให้สูบกัญชา ค่ะ
นี่ ปากเปิกนี่ถูกทำร้ายหมดนะฮะ น้องบอกต้องแกล้งตายเลยนะครับ
หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐ นี่ก็พาไปแจ้งคงแจ้งความกัน นะฮะ
นี่คุณเอกพบก็มาช่วยแล้วโอ้โหแล้วดูฮะสภาพร่างกายของเด็กนะครับ
อายุสิบหกปีนะครับเยาวชนชายคนนี้นะครับ
บาดแผลทั่วร่างกายเลยนะฮะใบหน้าฟกช้ำเหมือนถูกตีด้วยของแข็งปูดบวมหมด
ตานี่เกือบปิด ปากแตกมีรอยถูกรัดที่คอด้วย
มีแผลพองจากการถูกบุหรี่จี้นะฮะ
จนแบบโอ้โหเต็มตัวไปหมดสมมุติว่าชื่อน้องเน็กก็แล้วกันนะ
นี่ฮะอายุสิบหกปีนะครับพ่อกับแม่พาเน็กมาขอความช่วยเหลือ
จากคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้ง เพจ สายไหมต้องรอดนะฮะ
พามาเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เองครับทุกผู้ชมครับ
นี่ดูตาดิฮะ บวมแบบ คือลืมตาแทบไม่ได้อะค่ะ ใช่
เนี่ยช้ำม่วงแบบเนี้ย โอ้โหแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่มาเห็นสภาพลูกชายตัวเองแบบนี้นะฮะ
คือน้องบอกว่าถูกกลุ่มคนเนี่ยอุ้มไปซ้อมไปทรมาน
ใช้ปืนตบด้วยใช้บุหรี่จี้ด้วยต้องแกล้งตายนะฮะ
ถึงรอดชีวิตมาได้ น้องเน็กบอกว่าอย่างนี้ครับ
ถูกอุ้มไปตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาวันนั้นเป็นวันเปิดเรียนวันแรก
เปิดเทอมวันแรก หลังจากเลิกเรียนก็จะกลับบ้าน
ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุระหว่างยี่สิบถึงสามสิบปี
สิบกว่าคนด้วยกัน เข้ามาหาแล้วเอาปืนมาขู่มาจี้บังคับให้น้องเน็ก
พาเข้าไปในบ้านแล้วบังคับให้เน็กเนี่ย
โทรไปหารุ่นพี่ของเน็กนะฮะเพื่อให้รุ่นพี่คนนั้นเนี่ย
มาหากลุ่มผู้ก่อเหตุที่บ้านหลังนั้น แต่รุ่นพี่เขาไม่ยอมมาฮะ ค่ะ
พอรุ่นพี่ของเน็กไม่มาไอ้พวกนี้ซ้อมเน็กเลยครับ
รุมทำร้ายซ้อมต่างนานาจับแก้ผ้าถ่ายคลิป
เพื่อเอาไว้ขู่บอกจะประจานบังคับให้สูบกัญชา
เอาบุหรี่มาจี้ตามหน้าตามตัวนะ
แล้วก็ซ้อมไปโอ้โหคือคือเน็กบอกสลบแล้วสลบอีกอะ

ใช่ให้ฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะซ้อมต่อ
โอ้โหนี่มันมันดูหนังมากไปหรือเปล่าพวกนี้เนี่ย
โอ้โหเนี่ยดูสิฮะ ทำร้ายอีกรอบสองนะทีแรก
รอบแรกเนี่ยสลบนะครับถูกน้ำสาดฟื้นขึ้นมา
ซ้อมอีกรอบสองรอบนี้เน็กบอกแกล้งตายเลย
แกล้งตายเลยนะฮะแกล้งตายทำเป็นแบบไม่หายใจไปเลย
กลุ่มคนก่อเหตุเห็นท่าไม่ดีคิดว่าตายจริง
มันก็เลยพากันหลบหนีไปจากบ้านหลังนั้น
เน็กพอเห็นว่าพวกนี้ไปแน่ก็เลยโทรหาแม่ฮะ
ให้แม่มาช่วยนะครับเพราะตอนนั้นก็ขยับขยื่นอะไรแบบ
ไม่สามารถหนีออกมาได้เลยฮะ
ตอนแรกเขาก็ลุมผมทั้งชุดนักเรียนก่อนเลยครับ
ตรงไหนหลุมหน้าบ้านหรือว่าเข้าไปในบ้าน

ไปหลังบ้านอืมแล้วก็ไปรุมทำร้าย

เขาก็มาตอนแรกเห็นเลยครับก็สามสี่คนก่อนครับ

คือถ้าฟังจากเบื้องต้นของน้องเนี่ยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
น้องบอกว่า จริง แล้วกลุ่มคนที่ทำร้ายน้องเนี่ยตอนเขาก็รุม
อยากเจอรุ่นพี่ของเขาจับตัวเข้าไปให้โทรหารุ่นพี่
แต่รุ่นพี่ไม่ยอมมาก็เลยโดนซ้อมแบบนี้เลยนะครับ
แม่ของเน็กบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย เป็นกลุ่มผู้ชายนะฮะ
อายุนี่ก็สามสิบก็มี

ซึ่งมีความขัดแย้งกับรุ่นพี่ในกลุ่มของลูกชาย
วันเกิดเหตุเท่าที่แม่รู้เนี่ยมีผู้ร่วมก่อเหตุทำร้ายลูกสิบกว่าคน
หลังจากรู้เรื่องนะลูกโทรมาแจ้งก็ไปรับลูกที่บ้าน
ซึ่งก็คือบ้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ไปเห็นลูกเนี่ยแม่บอกตกใจตาปูดบวมนะ
บาดแผลเต็มตัวต้องแบบพยุงกันออกมา
ก็ถามลูกว่าใครเนี่ยเขาทำกับลูกทำไมเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
ตอนนั้นลูกยังตอบไม่ได้นะครับจากนั้นก็มีคนที่อยู่แถวหน้าบ้านเนี่ย
มาบอกบอกให้รีบพาลูกไปโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุพาลูกไปโรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งความแต่แม่กังวลว่าคดีจะไม่คืบหน้า
เพราะมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วเหตุการณ์เนี่ยนะแต่ตำรวจยังไม่ได้ตัวกลุ่มคนก่อเหตุ
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด
กัญชาด้วยค่ะ แล้วก็ ถ่ายรูป ได้ครับ ครับ คนก่อเหตุเป็นใคร คนก่อเหตุเป็น คนกลุ่มที่เขาแค้นรุ่นพี่ของลูกค่ะ ยังเรียนอยู่ไหม ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ อายุประมาณที่วงการ
เด็กทั้งหมดเลยอายุประมาณสามสิบกว่าแล้วค่ะ สิบหกค่ะ แล้วลูกเราอายุเท่าไหร่ คือวัยรุ่นอายุสามสิบมาทำร้ายเด็กสิบหก ใช่ค่ะ อ่า
พาน้องที่ถูกทำร้ายให้ไปชี้จุดบ้านที่ถูก
อุ้มไป ค่ะ แล้วไปซ้อมนี่นะฮะ ลักษณะจะเป็นชุมชนปลูกติดกันอยู่หลายหลังนะครับ
ในพื้นที่คูคศ ที่ลำลูกกาปทุมธานี เจอคนในบ้านนะ บ้านหลังนี้มีมีคนอาศัยอยู่นะครับ
ไม่ใช่เป็นบ้านลงบ้านล้างอะไรนะฮะเนี่ยมีคนอยู่สี่ห้าคน แต่ว่าเขาบอกว่าวันเกิดเหตุ
เขาไม่อยู่บ้านกันเลย สงสัยคนที่พาน้องเน็กมาแล้วมารุมทำร้ายเนี่ย
จะเป็นหลานชายของเขา เพราะว่าหลานชายเนี่ยหายออกไปจากบ้านหลายวันแล้ว
เพื่อไปตามความคืบหน้าทางคดีนำผลการตรวจร่างกายไปมอบให้ด้วย
นี่ครับมาที่โรงพักต่อนะครับ ผลการตรวจร่างกายเนี่ยแพทย์ลงความเห็นบอกว่า
เน็กนี่กระดูกจมูกแตกนะฮะหูซ้ายนี่ก็บอบช้ำจนมีปัญหา นะ เก็บตัวอย่าง
ดีเอนเอของผู้ต้องสงสัยจากตัวผู้บาดเจ็บไปแล้วด้วยนะครับ เกี่ยว
กับร่องรอยต่างที่พอจะเก็บได้ เดี๋ยวตำรวจจะเอาไปเป็นหลักฐานใน
การแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อค่ะล่าสุดนะครับคุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เน็กเขาบอกว่าเขาถูก
อุ้มมาทำร้ายที่นี่ ได้เจอกับ เจ้าของบ้านนะฮะ เจ้าของบ้านนี่บอก ลูก
ชายเนี่ยชื่อแบงค์อายุยี่สิบห้าปี แม่ของแบงค์บอกกับคุณระวีการบอกว่า ลูก
ชายเนี่ยไม่ได้ไปร่วม รุมทำร้ายน้องเน็กตามที่เป็นข่าวหรือว่า
มีชื่อไปติดในกลุ่มสิบห้าคนที่รุมทำร้ายนะเนี่ยตอนนี้มีลูกลูก
มีชื่อไปอยู่ด้วยเนี่ยมีเอี่ยวด้วยเนี่ยแม่บอกแม่ไม่สบายใจเลย นี่ฮะ วันนี้
แม่บอกแม่รับปากกับตำรวจว่าจะพาแบงค์ลูกชายไปให้ปากคำ
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ว่าลูกชายไม่ได้ร่วมก่อเหตุ เพราะ
วันเกิดเหตุตามที่เน็กเขาบอกเนี่ย วันนั้นลูกชายอะ ไม่อยู่บ้านนะ
ลูกชายกับแฟนสาวออกไปนอกบ้านแต่มีรุ่นน้องเด็กมานั่ง
รวมกลุ่มกันอยู่หน้าบ้าน พอลูกชายกลับมาเนี่ย ตัวของเน็ก
คนเจ็บเนี่ยเขาก็ออกไปแล้วมีคนมาพาไปแล้วถึงเพิ่งรู้
ว่าเอ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหรอเนี่ย เออ แล้วคนที่ทำร้ายเน็ก ค่ะ
จะคือใคร แม่บอกว่า คนที่ทำร้ายน้องเน็กเนี่ยชื่อเก็ต อายุ
ปีเป็นคนที่มีปัญหาโดยตรงเลยกับคนเจ็บนะซึ่งวันนี้เนี่ย

แม่ของแบงค์ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับบอกเคยเตือนลูก
ชายมาตลอดนะว่าการทะเลาะวิวาดการมีปัญหากันเนี่ยมันไม่ดี
แล้วเดี๋ยวระวังเนี่ยเรื่องมันจะมาถึงตัวนี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ย
พาคนอื่นมาลุมซ้อมในบ้านเราซวยเลยเห็นไหม ซึ่งสองกลุ่มนี้
เนี่ยความจริงเขามีปัญหาทะเลาะกันบ่อยจนเคยมีคดีความกัน

จบแล้วตรงนี้จบแล้วแบงค์ก็งงว่าอะไรกันวะแต่แบงค์ก็ว่า
บอกว่ามึงมาซ้อมอะไรบ้านกูแหละเพราะมันเป็นบ้านบ้านบ้านเราบ้านเขา
เขตบ้านเราแล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาอย่างนี้มันเดือดร้อนเรา
แล้วลูกเขามาเป็นอะไรอย่างนี้มันเดือดร้อนบ้านเรา
หนูก็ด่าด่าแบงค์เหมือนกันด่าลูกชายเหมือนกันว่า
หาเรื่องอะไรบอกผมไม่ได้หาเรื่องนะแม่ผมไม่อยู่วันนั้นน่ะ
พวกน้องมันพากันเข้ามา
คุณระวีการได้คุยกับแฟนของแบงค์นะฮะ

คือแบงค์นี่เป็นลูกเจ้าของบ้านแล้วเน็กถูกพามาทำร้ายที่บ้านนี้
แต่แม่เขายืนยันวันนั้นลูกชายเขาไม่อยู่ลูกชายเขากับแฟนเนี่ยออกไปนอกบ้าน
กลับมาเน็กก็ไม่อยู่แล้วนี่แฟนของแบงค์นะครับ
ยืนยันว่าช่วงเกิดเหตุเธอกับแบงค์ไปซื้อของนอกบ้านพอดีจริงนะ
กลับมาถึงเนี่ยถึงมาทราบจากเก็ตเก็ตเนี่ยเป็นรุ่นน้องของของแฟนเธอ
ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้ในส่วนของคนเจ็บเนี่ยก็คือน้องเน็กเนี่ยนะฮะ
แฟนของแบงค์บอกว่าอันนี้แฟนเขาอ้างนะ
แฟนของแบงค์เขาอ้างนะบอกว่าเน็กนี่ก็ประวัติไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
เคยมีเหตุทะเลาะวิวาสแจ้งความกับกลุ่มของรุ่นน้องเธอก็คือเก็ตมาก่อนหน้านี้
ตอนนั้นเน็ตเนี่ยไปฟันรุ่นน้องเธอ
ทางตำรวจก็เรียกไปเคลียร์ไปเจรจากัน

จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้อีก
ซึ่งเก็ตเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเน็ตว่าเน็กเนี่ยเป็นฝ่ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาหาพวกเขาเอง

ขี่จักรยานยนต์ตามมาหาพวกเขาที่บ้านของแบงค์เอง
แล้วมันก็มีเหตุชกต่อยทำร้ายกันเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุวันนั้น ทางกลุ่มรุ่นพี่ของเน็ก ก็เข้าใจผิด

แฟนของแบงค์บอกว่าทางกลุ่มรุ่นพี่ของเน็กก็คิดว่าแบงค์อะ ร่วมทำร้ายเน็กด้วยนะ
ก็เลยโดนฝ่ายรุ่นพี่ของเน็กเนี่ยไปทำเฟสอวตารขึ้นมา
เฟซบุ๊กอวตารเอามาปั่นปวนนะเอามาต่อว่ามาด่าทอ
นี่ฮะอวตารเนี่ยเฟซบุ๊คชีวิตที่มีเธอเนี่ย
แฟนของแบงค์บอกสร้างเฟซบุ๊กอวตารขึ้นมาป่วนในเฟซของพวกเธอ
ในเฟสของแบงค์ต่อว่าดาทอแช่งจะให้ตาย
นี่ฮะส่งข้อความอินบ็อกซ์มาท้าให้ออกไปหาให้ไปเคลียร์กัน
แต่แบงค์ไม่ไป แฟนของแบงค์บอกยังไงแบงค์ก็ไม่ไป
แล้วก่อนหน้านี้นะมีรุ่นน้องในกลุ่มของแบงค์เนี่ย
ก็เคยไปเจอกับทางฝั่งกลุ่มคู่กรณีเคยวิ่งไล่ตีกันมาแล้ว
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยคนในกลุ่มของเน็ก
นี่ฮะ ยังถ่ายคลิปเอาไว้เลย แล้วก็ส่งต่อท้าทายกันไปมา
เนี่ยเธอบอกแน่ทั้งฝั่งของของเน็กกับกลุ่มรุ่นพี่ของเน็กเนี่ย
เคยไล่ตีรุ่นน้องเธอแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็ ส่งท้าทายกัน
คราวนี้ฉันตีแกคราวหน้าแกตีฉันเนี่ยส่งท้าทายกันมาแบบนี้ฮะ
อันนี้แฟนของแบงค์เขาอ้าง แฟนของแบงค์ยังยังแฉอีกนะ
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้นะ รุ่นพี่ของเน็กเนี่ย ยังไปลงภาพสตอรี่รูปปืนเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นอยู่ นี่ อืม
เพื่อขู่กลุ่มของเธอ เหมือนจะขู่ให้กลัวที่ไปทำกับเน็ก
แล้วกลับมาทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกระทืบไปแล้ว
ไม่เห็นค่ะหนูไม่เจอหน้าเขา ค่ะ
แล้วใครเป็นคนพาเขาหามออกไป
ซึ่งมีปัญหากันมานานแล้ว หลายครั้ง มีมานานแล้วค่ะแบบไม่จบ หลายครั้งค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณระวีการได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
หนึ่งพฤศจิกายนวันเกิดเหตุคือทางแฟนของแบงค์บอก
เน็กเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเองนะ แต่ทางผู้ก่อเหตุก็นั่งอยู่ด้วย
คือทางเน็กบอกว่าถูกปืนจี้ขู่บังคับ ก็เนี่ยนั่งซ้อนอยู่เหมือนเนี่ย
ประกบไปหรือเปล่า เนี่ย เห็นไหมคนเจ็บเขา เขาขี่แล้วมีคนก่อเหตุนั่งซ้อนท้าย
ค่ะ ซึ่งเน็กบอกว่าพอเปิดเรียนวันแรกเลิกเรียนเนี่ยถูกกลุ่มพวกเนี้ย
เอาปืนมาจี้ขู่บังคับให้ขี่จักรยานยนต์ ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ อืม
แล้วให้เน็กเนี่ยโทรหารุ่นพี่ในกลุ่มเพื่อให้รุ่นพี่ในกลุ่มมาหาพวกนี้
เพราะว่าสองกลุ่มนี้เขาเป็นคู่อลิกันอยู่แต่รุ่นพี่ไม่ยอมมา
เน็กก็เลยโดนเลยอืมแต่แฟนของแบงค์ลูกชายเจ้าของบ้านบอก
หนูกับแบงค์ไม่อยู่บ้านนะ คุณผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาถามว่า
บ้านหลังนี้ก็แปลกนะเจ้าของบ้านไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ
แล้วปล่อยให้เข้าไปก่อเหตุกันเป็นสิบสิบคนแบบนี้เหรอ
ผู้ใหญ่ในบ้านก็บอกโอ้วันนั้นไม่มีใครอยู่เลย แล้วปล่อยให้เข้าไป
ใครก็เข้านอกออกในบ้านตัวเองได้เหรอ นี่ไงแล้วแฟนของแบงค์บอกก็
ทางทางเก็ตน่ะที่เป็นคู่กรณีกับเน็กอะเขานั่งกันอยู่หน้าบ้าน อืม
แล้วเน็กนั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเอง มันก็เลยมีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
ก็ให้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ก็ เผื่อตำรวจจะไปขยายผลต่อ
ซึ่งเราไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าขี่ไปหาเองด้วยความเต็มใจ หรือโดนขู่บังคับให้ไป เออ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ทางตำรวจสภ.คูคต จับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายเน็กได้แล้วสิบ เกตเกต
คนจากทั้งหมดสิบห้าคนนะฮะ แบ่งเป็นผู้ใหญ่ห้าแล้วก็เป็นเยาวชนชายอีกหก
ที่เหลืออีกสี่คนนะฮะยังตามอยู่มีในป๋อใน อั้นในอามและในเต้นี่ฮะ
กำลังตามตัวอยู่นะครับอีกสี่วันนี้คุณระวีการลงพื้นที่ไปที่โรงพักเนี่ย
ตอนคุมตัวผู้ต้องหามาพอดีเลย ก็พยายามถามเรื่อง สาเหตุมูลเหตุในการก่อเหตุ เกตเกต
โดยเฉพาะเก็ต เก็ตที่เป็นคู่กรณีกับเน็กตามที่มีคนเขาให้ข้อมูลเนี่ย
เก็ตไม่ตอบนะฮะแต่มีน้าชายของแบงค์ที่มาด้วยนะที่เขาบอกว่าหลานเขาไม่รู้เรื่อง
รู้เหมือนกันพี่ ใช่ครับ เราไม่รู้ใช่ไหม
เกต เขาทำร้ายเราขนาดไหน
ทำไมถึงต้องมีการอุ้มไปกักขังอะไรอย่างนั้นด้วยอะคะ อยากอยากจะพูดอะไรกับผู้เสียหายหน่อยไหม
ฝั่งตรงข้ามเขาเคยทำอะไรเราไหมพี่ ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม ไม่รู้เรื่องเลยพี่ ใช่ครับ
เรื่องปืนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เขามีปงมีปืนอะไรอย่างงี้ไหม ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันพี่
เราไม่รู้ใช่ไหม ใช่ครับ เรารู้จักคนที่เราทำร้าย ผมไม่รู้ เดี๋ยวขอเข้าก่อน
เอาเป็นว่าทั้งหมดตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับสี่ข้อหาด้วยกันนะครับ
คือข่มขืนใจให้กระทำการใดกักขังหน่วงเหนียว เรื่องของอาวุธปืนด้วย
แล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายนะครับเดี๋ยวตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
นะในการออกหมายจับอีกสี่คนที่ยังหนีอยู่ คือตำรวจบอกว่าสาเหตุที่ ยังจับได้ล่าช้าและเพิ่งจับได้
ไม่ได้มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน แต่ผู้ปกครองเนี่ยพาไปโรงพยาบาลนะ
เพราะว่าบาดแผลเนี่ยเยอะมากยังไม่สามารถให้ปากคำได้ทันที
ตอนนั้นเนี่ยพอเขามาแจ้งความแล้วก็ทราบเรื่องแล้วล่ะ แต่มันยังขยายผลต่อไม่ได้ อืม ค่ะ
แต่วันนี้ไปรวบตัวได้สิบเอ็ดละจากสิบห้าคน
และหลายข้อหานักๆนะคะและกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ใช่แค่เยาวชนมีที่เป็นผู้ใหญ่ด้วย
อันนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแบบเต็มแบบผู้ใหญ่เลยอะ